ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์วันนี้ขอวกมาเรื่องการเมืองอีกทีหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ ถ้าจำได้เนี่ยรายการนี้พยายามจะเชิญแกนนำ
ทั้งจากพรรคประชาธิปัตย์และจากพรรคเพื่อไทย
มาตั้งคำถามว่า ในอนาคตหลังเลือกตั้ง
สองพรรคนี้จะจับมือกันได้ไหม
ที่ถามอย่างนี้เพราะว่ามีบทวิเคราะห์
ตรงกันเยอะเลยว่าโดยกติกาของ การเลือกตั้งคราวหน้า
โดยเงื่อนไขของรัฐมนูลที่เปิดช่องให้สวที่มาจาก
การสัญหาโหวตนายกในก๊อกสองได้
คนก็คิดตรงกันหมดว่าในที่สุดรัฐบาลคราวหน้าเนี่ย
พักการเมืองที่เอาชื่อห้อยไว้เนี่ยสุดท้ายขึ้นมา
เลือกเท่าไหร่ก็เป็นนายกไม่ได้
คะแนนไม่เกินครึ่งหนึ่งถ้าสวเขาไม่เอาด้วย
ฉะนั้นโอกาสที่จะป้องกันไม่ให้ผู้มีอำนาจในปัจจุบัน
สืบทอดอำนาจต่อ มีทางเดียว สองพรรคใหญ่จับมือกัน
เคยตั้งคำถามและได้คำตอบไม่ชัดเจนหรอกครับ
แล้ววันหนึ่งเรื่องนี้ก็เงียบไป
เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีวงเสวนาที่สมาคมนักข่าว
หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเขาจัด

แต่ว่ารุ่งเช้าขึ้นมาเช้าวันจันทร์เป็นหัวข่าวใหญ่
ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว นิพิษอินทรสมบัติ เสนอว่า
ถ้าประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยจับมือกันเป็นทางเดียวที่จะป้องกันไม่ให้
ไม่ให้ผู้มีอำนาจสืบทอดอำนาจได้
เรื่องนี้ก็ก็กลายเป็นประเด็นร้อน ที่อัดรายการอยู่ตอนนี้
อัดไว้ตั้งแต่วันอังคาร ที่ผ่านมาแล้วมาออกวันอาทิตย์
ที่ต้องบอกไว้ล่วงหน้าก็เพราะว่าในช่วงวันพุธพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์
ไม่รู้ใครจะพูดถึงยังไงกันต่อ
แต่ว่าวันนี้ ผมเชิญเจ้าตัวมาคุณนิพิษอินทรสมบัติเนี่ย
มาพูดคุยกันในรายการนี้อีกทีนึง
ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมแล้วสวัสดีครับคุณนิพิษครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุภาพครับ

วันนั้นเนี่ย ใครตั้งคำถามยังไงหรือหรือยังไงถึงถึงมีถึงมีประโยคที่ว่าออกมา
คือก่อนก่อนก่อนจะไปถึงประโยคนั้นเนี่ยนะครับเราก็วิเคราะห์มาว่า นายกนี่ จะมายังไง

มันเป็นการเมืองเกี่ยวกับตัวเลขอยู่ด้วย อ่าอ่าอ่า
ก็คือหนึ่งผู้แทนราษฎรเนี่ยมีห้าร้อยคน ฮะ
ในระบบปกติก่อนรัฐมนูลเนี่ยนะครับ

หมายความดูเสียงสอสอเป็นหลัก

คนก็ต้องให้ได้เท่าไหร่ฮะ

ถึงจะตั้งรัฐบาลได้แต่ว่าเที่ยวนี้

ครับเพราะว่าเวลาเราตั้งรัฐบาลหมายถึงเราต้องเลือกนายก
ทีนี้เวลาเลือกนายกเนี่ยมันไม่ได้เลือกเฉพาะใน

ก็มาเลือกนายกด้วย ก็มาก๊อกแรกเลยแหละครับ เขามาก๊อกสอง
ก๊อกแรกเลย ก๊อกแรกเลย ก๊อกแรกเลยก๊อกสองคือคนนอก

มี ห้าร้อยบวกสองร้อยห้าสิบคือเจ็ดร้อยห้า
เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่ง
ของเจ็ดร้อยสิบคือสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นนายกต้องมาเสียงจากรัฐสภา
รัฐสภาคือครึ่งหนึ่งก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้า ทีนี้เวลาตั้งรัฐบาลเนี่ย อ่าฮะ
อย่างผมเรียนคุณสุภาพเบื้องต้นว่ารัฐบาลมันต้องมีเสียงเกินครึ่งหนึ่ง
ของสส คือสองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เอ่อ พอพอพอเป็นอย่างนี้นะครับ ถูก อ่า
สมมติว่าพรรคใดพรรคหนึ่งได้เสียงเกินครึ่งหนึ่งคือ
หกสิบ อ่าสมมติว่าพรรคเพื่อไทยแล้วกัน ได้เสียง สองร้อยหก ฮะ ฮะ
คุณไม่ได้เป็นนายกนะ เพราะคุณต้องไล่จากสองร้อย ใช่
สิบ สมมติคุณสองร้อยหกสิบคุณไม่ได้เป็นนายกหรอกคุณต้องไล่จากสองร้อยหกสิบไปถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้านู่น
อันนี้สมมุติฐานว่าสวเขาไม่เอาด้วยสวเขาตั้งทงไว้แล้ว
ว่าไม่ต้องการให้นายกมาจากการมาจากพรรคการเมือง สมมุติอย่างนั้นนะ สมมติฐาน ใช่ เราต้องตั้งสมมติฐานอย่างนั้น
เพราะคนที่ได้เสียงเกินครึ่งหนึ่งของผู้แทนราษฎรก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งรัฐบาลได้
ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นนายกต้องไล่จากเท่าไหร่ก็ตามไล่จากเกินกึ่งหนึ่งไปสามร้อยเจ็ดสิบห้า
ทีนี้ก็เลยคิดว่า เอ๊ะถ้าเราไม่เอานายกคนนอก เราตกลงกันได้ไหมห้าร้อยคนเนี่ย ฮะ
ถ้าเราตกลงกันหมายความว่าทั้งห้าร้อยคนเนี่ยนะครับมานั่งคุยกันแล้วบอกเอ๊ะ
ไม่เอานายกคนนอกเราเลือกกันเองในห้าร้อยเนี่ย เราต้องทำเสียงให้ได้นะครับถึงสามร้อย อ่าฮะ

ก็เลยเป็นที่มาว่า เพื่อไทยยังไงก็ไม่ถึงประชาธิปัตย์ยังไงก็ไม่ถึง
แต่ถ้าสองพรรคนี้จับมือกัน ถึง จริงจริง
จริงวันนั้นไม่ได้พูดว่าประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยจับมือนะฮะ อืม
ผมพูดเพียงแต่ว่าถ้าสอสอในสภาเนี่ย
จับมือกันให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าอันนั้นแหละเราปฏิเสธนายกคนนอกได้
ก็มีอย่างเดียวคือต้องหาเสียงสอสอจากห้าร้อยคนให้ได้
สามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วเลือก คนในนี่แหละเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ว่านักข่าวเขาก็อ่านเกมออกว่า
สมมุติเพื่อไทยไม่เอาประชาธิปัตย์นะ
ไปเที่ยวเอาภูมิใจไทยต่อใครต่อใครขึ้นมาก็ยาก

ประชาธิปัตย์จะไม่เอากับเพื่อไทย ครับ
ไปเอาใครต่อใครต่อใครมารวมกันก็ยาก

ให้เพื่อไทยประชาธิปัตย์จับมือกันนะ
ถึงแม้จะบอกว่าห้าร้อยคนมาหารือกัน

ก็คณิตศาสตร์มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ

แต่ว่าสมมุติว่าเกิดว่าภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยก็เกิดมีกระแสขึ้นมา

มาจับกับประชาธิปัตย์มันก็เป็นไปได้

เป็นไปได้ แต่ เพราะฉะนั้น เวลาพูดเนี่ยเราจะไม่พูดถึงชื่อของพรรคแล้วกัน
จับมือกันพรรคไหนก็ได้มาจับมือกันได้สามร้อยเจ็ดสิบ
แต่ว่าอย่างที่คุณสุภาพพูดเมื่อสักครู่นะครับ
ส่วนใหญ่ก็มองว่าเอ๊ะไอ้พรรคที่มันจับกันแล้วควรจะได้สามร้อย
มันก็น่าจะมี สองพักนี้แหละก็นั่นแหละ

ทีนี้พอออกมาเป็นอย่างนี้

อาจจะไม่เกี่ยวกับพักความเห็นส่วนตัว
ถ้าสมมุติสูตรไปถึงตรงนั้นเนี่ย

ประโยคนี้มีมีมีมีคนถามคุณจตุรนต์

มาจับมือกันเพื่อไม่เอานายกคนนอก
ท่านจตุรนท่านก็พูดดีนะท่านบอกท่านพยายามบอกว่า
อย่าปฏิเสธความคิดนี้ อย่าปฏิ
เสธความคิดนี้อ่าทีนี้ก็สื่อก็โยนมาถามผมแล้ว
นิพิษว่าไงจากประชาธิปัตย์ผมก็บอกคงยาก
เพราะว่าความขัดแย้งที่เรามีมาสิบกว่าปี

ต้องดูเงื่อนไขว่าเราตกลงเงื่อนไขอะไรกัน
คือตอนนี้ผมว่าประชาชนคิดสองฝ่ายนะ

คือฝ่ายที่เคยถือหางประชาธิปัตย

ฝ่ายที่ยังไงก็ได้

ไม่ให้คอสชมาสืบทอดอำนาจ

แต่ว่ากระแสของฝ่ายนี้มันจะมีมากขนาดไหนนี่
มันก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้ ครับ อืม

โอกาสคุณนิพิษบอกว่ายาก
แต่ว่าผมดูซุ่มเสียงแล้วเนี่ย
ไม่ถึงกับปฏิเสธเด็ดขาดนะ

ทางการเมืองเราปฏิเสธร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้

ผมไม่เอากับพรรคนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันคงยากครับ นะครับ ใช่ ฮะ
ผมเคยสัมภาษณ์คุณอภิษฎนั่งตรงนี้

คุณอภิษฎบอกว่าอย่าเพิ่งไปคิดล่วงหน้า

เคยถามคุณหญิงสุดารัฐ
ซึ่งเขาจะเป็นอะไรไม่รู้นะในวันหน้านะ

เป็นเป็นเป้าหมายของแกนนำคนหนึ่ง

บริบทเรื่องนี้คุณนิพิษคิดว่า

ส่วนใหญ่แล้วก็ยังยังไม่รับอะครับ

ครับ อ้าวทีนี้ถามใหม่
ถามคุณอภิษฎว่าถ้าสมมุติไม่ใช้สูตรนั้น
คอสชเขาเอาประชาธิปัตย์เป็นตัวตั้ง

แล้วก็มีรวมพักโน้นพักนี้ขึ้นมา
แต่ต้องตกลงกันว่าคุณอภิษฎอย่าเป็นนายกนะครับ
ให้สนับสนุนผลเอกคนนั้นคนนี้เป็นนายก
แล้ววันหนึ่งคุณอภิษฎ ก็ต้องนำเข้าที่ประชุมพัก
ประชาธิปัตย์นี่เขาจิ้มกันไม่ได้เขาต้องหารือประชุมพรรค
คุณนิพิษคิดว่าเสียงส่วนใหญ่ว่ายังไง
ผมยังประเมินไม่ได้เสียงส่วนใหญ่ว่ายังไงนะ

สมมุติว่าเสียงส่วนใหญ่บอกว่าโอเคไปร่วมเอาคนนอกมา อ่า
ถ้าผมวิเคราะห์ต่อนะโอ เคคุณอาจเราพักเราอาจจะอยู่ได้สักสมัยหนึ่ง ฮะ
พอสมัยที่สองผมว่าต่ำต่ำร้อย

คล้ายๆว่าสมมุติว่าผมมีเสียงอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เสียง นะครับ ฮะ
ผมไปบอกคุณสุภาพบอกคุณสุภาพ
คุณสุภาพไม่ได้มีภาคการเมืองเลยแต่ว่าพักผมมันตกลงกันไม่ได้
หานายกไม่ได้หัวหน้าพรรคผมมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เสียง
คุณสุภาพช่วยมาเป็นนายกให้ผมหน่อยเถอะ
โอเคคุณสุภาพอาจจะได้เป็นนายกตรี

แต่ว่าคุณสุภาพเกิดอารมณ์ร้ายขึ้นมา
อยู่สักปีครึ่งทุบสภาเลยยุบสภาแล้วไปเลือกตั้งใหม่

คนก็บอกอุตส่าห์เลือกประชาธิปัตย์มา
แล้วไปเชิญคนนอกมาเป็นนายกรรมตรี

มีข้ออ้างได้ไหมที่คุณอภิษฎเคยบอกผมว่า
เวลาประชาธิปัตย์ไปหาเสียงเนี่ยก็จะเอานโยบาย
เรื่องนั้นเรื่องนี้ว่าจะแก้เศรษฐกิจยังไง
แก้เรื่องนั้นยังไงแก้ราคายางยังไงแก้ราคาข้าวยังไง
แล้วพระเอิญคนที่จะมาเป็นนายกเนี่ยคนนอกเนี่ย

นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์แล้วจะเอาไปขับเคลื่อน ครับ
ฟังดูเนี่ยคุณอภิษฎตอบว่าถ้าเขายอมรับในเงื่อนไขอย่างนั้นเนี่ย

ก็ใช่ครับเพราะว่านายกเดินเข้ามาคนเดียว
ไม่มีพักไม่มีลูกพักเลยเนี่ย
สมมติผมผมจะถามว่าท่านนายกท่านนายกมีนโยบายสามจังหวัดภาคใต้ยังไงครับ
ไม่รู้สิผมไม่ได้มีพรรคการเมืองผมไม่ได้เตรียมไว้
ท่านนายกมีนโยบายเรื่องราคาข้าวยังไงครับ
นายกจะตอบยังไง มีนโยบายเรื่องการศึกษายังไงครับ เออ
ผมว่ามันแปลกประหลาดมากนะที่นายกมาคนเดียวแล้วไม่มีนโยบายมาเลย
แล้วมานั่งเป็นนายกรรมตรีเนี่ยนะครับมันคงยากตรงนั้น
ก็เลยต้องมานั่งคุยกันก่อนว่านโยบายผมกลางอย่างนี้นะ
ถ้าท่านมาเป็นนายกท่านต้องเอานโยบายผมหนึ่งสองสามไปปฏิบัตินะ
แล้วก็พักอื่นมาร่วมกับนโยบายผมอย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเกิดเป็นไปได้

ความเห็นผมในขณะนี้ครับ คุณยากอืม
มันต้องคุยกันกันมากกว่านี้ครับ
ถ้านายกไม่มาคนเดียวแต่นายกมีพรรคการเมืองรองรับ
ไม่รู้ใครจะจัดตั้งที่เราเรียกกันว่าพักทหาร
บทเรียนกันมาแล้วเนี่ยนะแต่เสียงไม่มากพอ

อันนี้ดีกว่าเงื่อนไขแรกมาก
แทนที่จะเดินสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้ามาคนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับดีกว่าเยอะเลยซึ่งมันก็เป็นไปได้
และมีโอกาสเป็นไปได้และผมมีความสุขมากกว่า
เงื่อนไขแรกอีก อย่างน้อยคุณก็เป็นพรรคการเมือง

ก็ไม่มีปัญหาในอดีตก็เคยเป็นมาแล้วไม่มีปัญหา
แล้วจะทำให้ความนิยมต่อประชาธิปัตย์
ที่ว่าลดลงมาเนี่ยมันดีกว่าเงื่อนไขแรกใช่ไหม
กว่าเงื่อนไขแรกที่คุณเดินกันมามือเปล่าๆเลย

แต่นี่คุณมาในฐานะพักการเมือง
อนาคตประชาธิปัตย์ จะเป็นยังไง
เรื่องแนวความคิดของคุณสุเทพที่ต้องการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
แล้วคุณสุเทพก็ยังมีบารมีอยู่ในพักประชาธิปัตย์
อันนี้เรื่องใหญ่ผมขอพักครู่เดียว
แล้วกลับมาคุยกับคุณนิพิษอินทรสมบัติครับ
คุณนิพิษอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มา ยี่สิบหก ปี

ไม่เคยวอกแวกวอแวว่าจะไปไหนเลย
จะลุ่มดอนยังไงก็อยู่มาตลอด
ก็ถือว่าเป็นลูกหม่อ

อนาคตประชาธิปัตย์จะเป็นยังไง

เอาเรื่องความความเจริญเติบโตก่อน

เราจะสร้างพักให้มันโตกว่านี้

ที่เขาประมาทว่าเลือกให้ตายก็ไม่ไม่ชนะ
เพื่อไทยเนี่ยโอกาสมันมันมีโอกาสชนะไหม

เอาละเรื่องความเจริญเติบโตนั้นไม่เท่าไหร่
โตช้าโตมากโตน้อยไม่เท่าไหร่

ประชาธิปัตย์มีโอกาสจะแตกอีกไหม?
ผมว่าแตกเหมือนกลุ่มสิบมกรา แตก แตกอย่างนั้นคงคงไม่คงไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว ใน อดีต
นะครับคงไม่แตกถึงขนาดว่ายก ทีมออกไปครั้งละ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ คนคงไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว
แต่ว่าทุกครั้งนะครับคุณสุภาพเวลาเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีคนออกนะ

คนใช่ครับอดีตสอสอออกไปบ้าง
แต่ว่าออกไปโดยความขัดแย้งภายในพัก เขาอาจจะไม่ได้ลงหรือว่าอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ อย่างนั้นมี อันนั้นเรื่องธรรมดา
แต่ว่าขัดแย้งกันถึงขนาดว่ายกทีมออกไป เป็นกลุ่มใหญ่เหมือนในอดีต
ผมคิดว่าจะไม่เกิดเรามีประสบการณ์เรื่องนี้แล้วครับ
แนวความคิดของคุณสุเทพที่ส่งเข้าผ่านมาประกาศชัดเลยว่าหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก ครับ
แล้วสสส่วนหนึ่งในประชาธิปัตย์ต้องยอมรับว่าเขาก็เขายังเคารพนับถือคุณสุเทพอยู่

คือท่านสุเทพท่านก็ท่านท่านก็คิดได้นะครับเพราะว่าท่านได้ออกจากพรรคไปแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะประกาศสนับสนุนใครก็เป็นสิทธิของท่านนะครับเราก็ให้ความเคารพนะครับสิทธิของท่าน
แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นภาคการเมืองในฐานะที่เราเป็นประชาธิปัตย์
เราก็ต้องสนับสนุนหัวหน้าพรรคนะครับ ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างอื่นเลย
ผมต้องสำนุนหัวหน้าพักของผมเป็นนายกรรมตรีเท่านั้น
ไม่มีเงื่อนไขอย่างอื่นที่จะให้ผมไปสนับสนุนคนอื่นได้เลยนะครับ
ทีนี้ปัญหาว่ามันอาจจะมีคนบางคนนะครับที่เคารพนับถือท่านสุเทพนะครับ
และท่านยังอยู่ในพรรคแต่เมื่อท่านยังอยู่ในพรรคเราคุยกันชัดแล้ว นะครับ
เมื่ออยู่ในพักก็ต้องปฏิบัติตามมติของพรรค อันนี้ชัดเจนแล้วครับ

หาไหม ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะว่า

เขาก็ยืนยันว่าเขานี่แหละเป็นประชาธิปัตย์
ที่เขาออกไปเพราะเขาทำกิจกรรมนะครับ
ซึ่งไม่อยากให้พรรคก็ไปเกี่ยวพันด้วยเท่านั้นเองและวันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วก็กลับเข้ามาในพรรคนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาผมก็เคยไปปราศัยที่กปปสบ่อยก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร แต่ผมไม่ได้เป็นแกนนำเท่านั้นเองครับ อืม อืม อืมไม่ก็ไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไร
มองการเมืองหลังการเลือกตั้งเนี่ยประเมิน การสืบทอดอำนาจ ครับ
โดยมีสวสองร้อยห้าสิบคนเป็นฐาน โดยมี กรรมการโดยมีอะไรอะ
เครื่องไม้เครื่องมือนะ องค์กรอิสระ องค์กรอิสระเป็นเป็นฐาน
ประเมินว่ามีคณะมียุทธศาสตร์ชาติ
ประเมินว่ามีการปฏิรูปประเทศเพื่อเป็นฐานรองรับเนี่ย
สังคมไทยควรจะควรจะคิดยังไงกับเรื่องนี้
ผมว่าต้องจับตาดูสวเป็นหลักนะครับ
เรื่องแผนยุทธศาสตร์ประเทศยุทธศาสตร์ชาติหรือองค์กรอิสระผมไม่ค่อยติดใจเท่าไหร่นะ
แต่ว่าที่ผมกังวลก็คือสวสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ คนนี้ครับ
เขาจะคำนึงถึงผู้แทนราษฎรที่ประชาชนไปเลือกมาไหม
เราเสนอนายกคนนี้สวก็ไม่เห็นว่าเขาคว่ำเลย
อย่างนี้จะก่อให้เกิดวิกฤตเพราะวิกฤต
จะเกิดขึ้นนะครับหลังเลือกตั้งก็คือวิกฤตที่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ที่เกิดจากสวครับผมคิดว่าเนี่ยเป็นวิกฤตที่ผมยังแก้ไม่ไม่ตกว่ามันจะแก้ปัญหาอย่างนี้ได้
คือเราเคยผ่านวิกฤตความขัดแย้งของสองคั่วมาแล้วนะ

แล้วพอมองไปข้างหน้ามันจะเกิดวิกฤตใหม่

กปปศไม่มีนปชไม่มี
เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์อยู่ในเกมเล่นกันตามเกม
แต่ว่ามันจะมีบรรยากาศใหม่ก็คือว่า
คนที่เขาไม่เอาด้วยกับการสืบทอดอำนาจเนี่ย
มันจะทำให้บ้านเมืองกลับมาวุ่นวายอีกทีนึงไหม

และผมในในจากประสบการณ์ผมผมยังแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้เลย

ผมคิดมันค่อนข้างจะมีโอกาสจะเกิดวิกฤต
ถ้าสวไม่คำนึงถึงเสียงของประชาชนจริง
เป็นฝักเป็นฝ่ายว่าใครแต่งตั้งมาก็จงรักภักดีกับคนนั้น

แต่เขาบอกเขาขอห้าปีเท่านั้นนะ
ที่สวบทเฉพาะการเขียนไว้
ขอห้าปีหน้าสร้างประเทศให้ต่อเนื่อง
แล้วพอหลังจากห้าปี การเมืองว่ากันไป

คำพูดอย่างนี้มันมาตั้งแต่ปีแรกแล้ว
ขอหนึ่งปี ขอสองปี ขอสามปี ขอสี่ปี ขอห้าปี

เท่ากับสองสมัยของรัฐบาลเท่ากับแปดปีนะ ฮะ

บทเฉพาะการที่ให้สว มาร่วมเลือกนายกเนี่ย ครับ

ปีก็แปลว่าหลังจากนั้นสวหมดท่าเลือกนายกไม่ได้
ก็การเมืองก็ว่าไปขอห้าปีไม่ได้เหรอ

พอปีที่ห้าเนี่ยสวมันยังมีสิทธิ์เลือกอยู่นะ
เลือกอีกครั้งหนึ่งถ้าว่าต่อไป อ๋อใช่ใช่

เพราะว่าก่อนจะพ้นพ้นเทอมไปเนี่ย

ก็ซ่อนอยู่ ก็เหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมเวลาอยู่ อืม

ทีนี้ถ้าสมมุติคนไทยส่วนหนึ่งเขาบอกว่าให้เขาเป็นไปเถอะ
เขาก็บ้านเมืองก็สงบวุ่นวายเขาแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
เขาก็วางแผนยุทธศาสตร์การเมืองก็ ก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วว่าทำประชาชนเดือดร้อนวุ่นวายแค่ไหนเนี่ย

ก็เป็นสิทธิ์ที่ประชาชนจะคิดได้แต่ว่าถ้าผมจะคิดบ้างล่ะ

ถ้าอยากเป็นนายกก็มาลงเลือกตั้งสิ
มันไม่ดีกว่าหรือมันไม่มีความขัดแย้ง
คุณนิพิษคิดว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยการเมืองถ้าฝรั่งเขาเรียกว่าถูกดิสเครดิต

มีคนโทษว่าที่บ้านเมืองบอบช้ำยับเยินมาทุกวันนี้เพราะความขัดแย้งเพราะการเมือง
และคำพูดนี้ก็ตอกย้ำกันมาบ่อยๆตอกย้ำ
กันมาบ่อยๆการรื้อฟื้นที่ให้คนกลับมาศรัทธาระบบการเมืองอีกทีต้องใช้เวลานานไหม

ผมคิดในในในชีวิตผมถ้าจะทำงานการเมืองต่ออาจจะไม่เห็นแล้ว
ประชาธิปไตยที่เราคาดหวังได้ ที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆอาจจะไม่มีละ
เพราะอายุผมก็เยอะพอสมควรแล้ว สมมติผมอยู่ต่อได้สักสิบปี อ่า
ในสิบปีนี้คนก็ยัง ไม่เห็นแล้วครับไม่เห็นแล้ว
ก็ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าคนรุ่นใหม่ ที่จะเดินมาสู่ถนนการเมืองเป็นความหวังใหม่ๆเนี่ย

คือผมเตือนตั้งแต่ร่างรัฐธรรมนูญแล้วว่าคนรุ่นใหม่จะเข้ามาได้ยังไง
ผมยังไม่เห็นช่องทางที่คนรุ่นใหม่จะเข้ามาได้เลย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณสุภาพครับคนรุ่นใหม่หาเสียงไม่เป็นเราใส่ไว้ในบัญชีรายชื่อเสีย
คนรุ่นใหม่ก็ได้พาเรียดเข้ามาได้นี่เลือดใหม่มาไล่เลือดเก่าผสมปนเปกันไป
แต่ว่าในระบบใหม่นี่คนรุ่นใหม่มันไม่มีโอกาสเข้ามาในบัญชีรายชื่อนะ
ไปลงเขตกับเขาก็ ลงเขตก็สู้ไม่ได้
ไปสู้ลายครามแบบสี่ห้าสมัยได้ยังไง
ผมอยู่ในพื้นที่ตลอดเนี่ยผมก็คิดว่าผมมีโอกาสมากกว่านะ
ผมอาจจะแพ้ก็ได้แต่ว่าคนรุ่นใหม่ก็น่าจะเสียเปรียบผมนะ
ทีนี้คนรุ่นใหม่จะไปลงบัญชีรายชื่อใช่ไหมครับ
คนรุ่นใหม่เข้ามาไม่ได้โดยกติกา
หรืออีกทีนึงเขาไม่เข้ามาเพราะคิดว่าเดี๋ยวนี้การเมืองถูกตราหน้าเป็นเป็นผู้ร้าย
เขาเข้ามาไม่ได้โดยกติกา

อย่างผมไปเชิญคนรุ่นใหม่ ๆ มาเนี่ยนะครับสมมติว่าอาจารย์ก็อยู่ในบัญชีรายชื่อ
คนรุ่นใหม่ก็จะถามว่ามีบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์หนึ่งร้อยห้าสิบคน

แต่เป็นเมื่อก่อนผมบอกได้เลยเอาคุณอยู่คิวที่ยี่สิบสอง
คุณอยู่คิวที่ สามสิบห้า ติดแน่ สามสิบห้า ประชาธิปัตย์

คนการเมืองอย่างคุณนิพิษเนี่ยถ้าสมมุติว่า
จะออกแบบได้ว่าทำยังไงที่จะให้การเมืองได้รับการยอมรับ มา
อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนในอดีต
แต่ว่าอย่างน้อยพอเอ่ยถึงพักการเมืองภาพพจน์การเมืองดีขึ้น
คนยอมรับว่าเราต้องปกครองด้วยประชาธิปไตยเรื่องการเมืองต้องต้องสำคัญนะ
ภาพลักษณ์ของนักการเมืองในสายตาประชาชนเนี่ย ทำยังไงที่จะฟื้นตัวได้เร็ว
ต้องให้คนไว้วางใจ เพราะว่าการเมืองมันอยู่ด้วยความไว้วางใจของประชาชน
เมื่อใดประชาชนไม่ไว้วางใจคุณจะร่ำรวยเท่าไหร่มียศถาบรรดาศักดิ์เท่าไหร่
คุณก็อยู่ไม่ได้ต้องให้คนไว้วางใจก่อน
ความไว้วางใจเป็นเรื่องใหญ่ของประชาชนนะครับเพราะการไว้วางใจเนี่ยมันมันต้องอยู่ที่คุณต้อง
ซื่อสัตย์สุจริตนะ ต้องเป็นที่ประจักษ์พอสมควรนะนักการเมืองเนี่ย อืม
คุณต้องเยี่ยมเยี่ยนดูแลประชาชนนะไม่ใช่เลือกตั้งเสร็จแล้วคุณหายไปเลย
อย่างนี้มันก็ไม่ได้ประชาชนก็จะพึ่งใครนะครับบ้านเมืองเรามันอยู่อย่างนั้น
เพราะฉะนั้นคุณต้องซื่อสัตว์สุจริตทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
การเลือกตั้งไว้ใครโกงเข้ามาเนี่ยเอาคนโกง พยายามป้องกันคนโกงไม่ให้เข้ามา
ถ้าโกงแล้วมีปปชลงโทษได้เด็ดขาดมากขึ้นมีกฎหมายเข้มแข็งขึ้น มันจะ
มันจะกรองคนดีและขจัดคนไม่ดีได้เหมือนที่คณะกรรมการร่างเขาต้องการไหม ได้ส่วน
ได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามันมีคำกล่าวว่า
ประชาชนเป็นอย่างไร ตัวแทนเป็นอย่างนั้น
ตัวแทนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าประชาชน
ที่เขาเลือกผมเนี่ยก็ประชาชนส่วนหนึ่งเหมือนผม
ก็เลือกจ่าประสิทธิ์ที่สุรินทร์เพราะคนจ่าประสิทธิ์อาจจะสะท้อนตัวตนของคนที่นั่นได้
อันนี้เป็นหลักเลยนะเวลาเราเถียงว่านักการเมืองมันไม่ดี
ผมมาจากไหนผมไม่ได้สอบภาคกภาคขกพมานะ
ผมให้ชาวบ้านเลือกมานะเพราะฉะนั้นประชาชนเป็นอย่างไร
ตัวแทนเป็นอย่างนั้นเหมือนกับเหมือนกระจกส่องเลยว่าอ๋อนี่นะประชาชนเป็นอย่างนี้นะ
ไม่มีสิทธิ์คิดเป็นอย่างอื่นเลย เวลาคุณดูถูกนักการเมืองก็คุณดูถูกประชาชนนั่นแหละ

ประชาชนเป็นอย่างไรนักการเมืองเป็นอย่างนั้น
อืม คุณนิพิษปล่อยของออกมาที่สมาคมนักข่าวคราวนี้
คิดว่ามันจะเป็นเชื้อให้คนอื่นคิดต่อ
แล้วก็บอกว่านี่แหละ นิพิษอินทรสมบัตินี่แหละเป็นคนเสนอไว้เนี่ย
ไอ้การคิดต่อมันจะไปถึงจุดนั้นได้ไหมสุดท้าย
ต้องคิดต่อนะครับถ้าเราไม่ไม่ยอมรับระบบสืบทอดอำนาจนะครับ
เราไม่ยอมรับ นายกคนนอกต้องคิดโจทย์ที่ที่เราคิดที่ผมพูดไว้ ต้องคิดต่อ
แต่ว่าถ้าประชาชนบอกไม่เอาแล้วใครก็ได้นะครับมาได้ทั้งนั้น
ก็ไม่ต้องคิดต่อเลยไม่ต้องเปลืองสมอง
แต่ว่าถ้าเราต้องการเดินเข้าสู่ประชาธิปไตยที่มันควรจะเป็นตามคันลอง
ต้องไปคิดต่อครับว่าเราจะเดินไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือคนที่ จุดประเด็นไว้
แล้วเขาก็บอกว่าต้องคิดต่อท่านผู้ชมคิดยังไงแล้วแต่
แต่ว่าที่ได้พูดคุยกันวันนี้เพื่อสะท้อนให้เห็นว่า
การเมืองในวันหน้าจะเป็นยังไงเราก็เห็นภาพชัดขึ้น
ขอบคุณคุณนิพิษอินทรสมบัติที่มาเป็นแขกเชิญวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ คุณนิพิษกับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ